ส่วนเรื่องของสิทธิในการเรียกร้อง
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคือเมื่อวานที่ผ่านมา
มีการเดินหน้าเรียกร้องถอดถอนกรกต.
ถูกต้องค่ะคือก็ไปรวมตัวกัน

คือสองจุดใหญ่ ใช่แล้วก็ในโลกโซเชียล
ทั้งที่อนุสาวรีนะครับรวมถึงที่ราชประสงค์
สองจุดตรงนี้แหละครับเมื่อวานถือว่าเป็นจุดใหญ่
ที่มีการล่ารายชื่อมีการเรียกร้อง
ให้มีการเปิดไฟหน้าไล่กรกต.
จุดประทัดไล่กรกตต่างนานานะครับ
และนักเคลื่อนไหวคนหนึ่งที่เขาไปร่วม
เป็นผู้นำในการเคลื่อนไหวขับไล่กรกตเลย
ก็คือนายเอกชัยหงกังวาน

ปรากฏว่าเมื่อคืนเขามาโพสต์คลิป

บอกว่าเขาถูกก่อกวนและถูกจุดไฟเผารถ
นะครับคุณผู้ชมครับนักเคลื่อนไหวรายนี้
ก็คือนายเอกชัยหงส์กังวานนะครับที่มีการเคลื่อนไหวแล้วก็บอกว่าถูกก่อกวนเนี่ยนะฮะรวมถึงด้านนายกรัฐมนตรี พูดถึงเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองในขณะ
นี้บอกว่าขออย่าทำให้บ้านเมืองวุ่นวายไปมากกว่านี้นะครับ

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ตอบคำถามสื่อมวลชนด้วยสีหน้าที่เคร่งครึม
กรณีเสียงวิจารณ์การทำหน้าที่ของกรกต.
ส่งผลให้การแถลงผลการเลือกตั้ง

โดยยืนยันว่ากรกตได้ชี้แจงข้อเท็จจริงอยู่แล้ว
ขอให้สังคมรับฟังบ้าง
ส่วนการล่ารายชื่อถอดถอนนั้น
ส่วนตัวเคยบอกแล้วว่าประชาชนที่จะเข้ามา
มีส่วนร่วมทางการเมืองต้องเข้าใจระเบียบราชการ
อยากจะเสนออะไรก็เสนอไป
แต่ขั้นตอนการพิจารณาเป็นเรื่องของศาล
ดังนั้นขออย่าทำให้บ้านเมืองวุ่นวายมากเกินไปกว่านี้
นี่คือคำพูดของผลเอกประยุทธ์จันโอชา
ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อเมื่อเช้านี้นะครับ
ความเคลื่อนไหวของนักเคลื่อนไหวทางการเมือง

ได้มีการโพสต์คลิปแล้วก็โพสต์ข้อความ
ระบุเป็นช่วงเวลาเลยนะครับว่าถูกคนร้ายเข้ามาก่อกวน
โดยคนร้ายทุบกระจกรถยนต์แล้วก็เผา
ในช่วงเวลา๑นาฬิกาสิบแปดนาที
มีมอเตอร์ไซค์ต้องสงสัยคันแรกแล่นเข้าแยกหนึ่ง
ฝั่งตรงข้ามบ้านของผมเลยเนี่ยนะครับ
หนึ่งนาฬิกาสิบแปดนาทีสี่สิบหกวินาทีเนี่ย
เตอร์ไซค์ต้องสงสัยคันที่สองแล่นผ่านมา
แล้วก็ไล่เลี่ยงเวลาเรื่อยนะครับที่มอเตอร์ไซค์คนคันหนึ่ง
มีผู้ชายคนหนึ่งเดินถือขวดน้ำมัน
ราดบนกระจกหน้ารถยนต์ของผมและจุดไฟเผา

มอเตอร์ไซคันแรกก็แล่นออกจากจุดนี้
มอเตอร์ไซคันที่สองก็แล่นออกจากจุดนี้

แล้วก็มีการโพสต์คลิปวิดีโอให้เห็นกันแบบนี้เลยนะครับ

ตั้งแต่รถมอเตอร์ไซคันแรกเข้ามาตีหนึ่งสิบแปด
แล้วมอเตอร์ไซค์ออกไปคือเผาเรียบร้อยแล้วตีหนึ่งยี่สิบ
วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมเมื่อวานนี้ได้ร่วมกับนายอนุรักษ์เจนตวนิช
หรือว่าฟอร์ดเส้นทางสีแดงนางสุดสงวนสุธีศรหรืออาจารย์ตุ้ม
อดีตอาจารย์คณะสังคมสงเคราะหศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
แล้วก็กลุ่มประชาชนอยากเลือกตั้งเขาไปตั้งโต๊ะล่ารายชื่อ
เพื่อเริ่มเป็นผู้ร้องต่อปปชในการยื่นถอดถอนกรกต.
จากการปฏิบัติหน้าที่อย่างไม่โปร่งใส
ที่บริเวณแมคโดนัลราชประสงค์เมื่อวานนี้
ก็มีเหตุวุ่นวายกันเล็กน้อยตรงจุดนั้นนะครับ
ความเคลื่อนไหวของนายสมชัยศรีสุธิยากรอดีตกรกตนะครับ
โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
ระบุว่าความวุ่นวายในการจัดการเลือกตั้ง
ทุกอย่างเป็นเรื่องที่สำนักงานกรกตต้องรับผิดชอบ
แต่กระแสสังคมกลับมาลงที่กรกตเจ็ดท่าน
แต่ฝากเตือนกรกตหากไม่ใส่ใจสูตรการคำนวณ
สอบบัญชีรายชื่อโดยยังให้สำนักงานกรกต.
เป็นผู้กระทำโดยไม่กำกับอย่างจริงจัง
ซึ่งหากพิสูจน์ได้ว่าใช้ตำแหน่งหน้าที่
เพื่อไปสนับสนุนให้พักใดชนะและตั้งรัฐบาลได้
ก็จะตรงกับข้อหาที่กรกตชุดที่สองเคยโดนมาก่อนผล
ผลก็คือถูกสารตัดสินจำคุกนั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมครับเสียงเรียกร้องล่ารายชื่อ
ในการถอดถอนก็มีแต่เสียงให้กำลังใจก็มีเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าที่สำนักงานกรกตวันนี้มีกลุ่มประชาชนหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียง
เดินทางมามอบดอกไม้เพื่อให้กำลังใจ
การทำหน้าที่ของกรกตทั่วประเทศ
หลังถูกกดดันจากประชาชนและฝ่ายการเมือง
โดยเป็นกลุ่มที่บอกว่าเป็นตัวแทนกรุงเทพแล้วก็เป็นตัวแทนยะโสธร
แล้วเขาบอกเขาถือว่าเป็นตัวแทนทั่วประเทศด้วยนะ
ในการให้กำลังใจกรกตก็ยอมรับบอกว่ากรกตทำงานก็มีข้อบกพร่องบ้าง
แต่การทำหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้ถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
นับผลคะแนนไม่ได้ล่าช้าและขอให้ประชาชนทุกคนยอมรับกติกา
เพื่อลดความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นในสังคมตอนนี้นะครับ
มีทั้งล่ารายชื่อถอดถอนมีทั้งที่ให้กำลังใจก็มี
ถูกต้องค่ะคืออย่างเมื่อวานนี้จานิวเขาก็มีการอ่านแถลงการ
ช่วงประมาณห้าโมงครึ่งตอนเย็นเนี่ยนะคะบอกว่าภายในวันที่หนึ่งเมษายนคือวันนี้ค่ะ ใช่ครับ
คือเป็นการอยากให้กรกตออกมาเปิดเผยผลการลงคะแนนของหน่วยเลือกตั้ง
ให้ประชาชนได้รับทราบโดยทั่วกันในวันที่หนึ่งเมษายนนี้